แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปช่วงบ่ายมีการขอคืนพื้นที่
สำเร็จไปเรียบร้อยแล้วสำหรับศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกาย
ก็คือพื้นที่ที่เชื่อมระหว่างประตูห้ากับประตูหกนะคะ
จุดนี้ค่ะตำรวจก็พยายามที่จะลดการปะทะนะคะด้วยการถอนกำลัง

ใช่ค่ะแต่ว่าก็มีการเพิ่มกำลังเข้าไปแต่ไม่ได้เข้าไปในพื้นที่นะคะ
เพิ่มกำลังแต่ว่าดูอยู่ที่ข้างนอก
ซึ่งคาดว่าวันนี้น่าจะมีปฏิบัติการเพิ่มเติมนะคะ
แต่ว่าจะเป็นจุดไหนบ้างนะคะพาคุณผู้ชมไปดูแผนที่
แล้วก็จุดที่คาดว่าจะมีการปฏิบัติการสำคัญในวันนี้นะคะ
คือวันนี้ถ้าดูนะต้องติดตามประตูห้าประตูหก ประตู ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะประตูเจ็ดนะคะคือประตูที่อยู่ด้านหน้าสุดเป็นทางเข้าวัด
ซึ่งอยู่โซนซีจุดนี้สิ่งที่มองเห็นชัดมากที่สุด
คือถ้าเข้ามาตรงเข้ามาเลยผ่านวงเวียนแล้วก็จะเห็นมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีเลย
เส้นทางนี้ถือว่าเป็นเส้นทางปกตินะคะที่ใช้เข้าออกวัดอยู่แล้วนะคะ
จุดนี้ต้องติดตามให้ดีว่าจะมีการเข้าไป
และจะเข้าไปอย่างไรหรือไม่หลังจากที่วันสองวันก่อนหน้านี้
บรรยากาศนี่ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่
สำหรับจุดนี้ไปสำคัญตรงที่จุดห้าประตูห้าแล้วก็ประตูหก
ขณะที่อีกหนึ่งจุดปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์เหมือนกัน

ใช่ค่ะอยู่ตรงข้ามกันนะคะซึ่งเป็นทางเชื่อมกันค่ะ
จุดนี้มีความสำคัญเพราะว่าประตูห้าเป็นประตูหลักที่จะใช้เส้นทางไปยังหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่

ครับเข้าได้ที่หอฉันคุณยายอาจารย์นะครับ
แล้วก็เข้าไปที่ตัวอาคารใหญ่ด้วยนะครับ
ซึ่งค่ะ ซึ่งพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างประตู ห้า กับประตู หก นะคะ
อย่างที่บอกไปว่าเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ
เพราะเชื่อว่าสามารถใช้เป็นเส้นทางเคลื่อนย้ายระดมคน
จากฝั่งซ้ายมายังฝั่งขวาได้อย่างสะดวกนะคะ
ซึ่งที่ผ่านมาจากปฏิบัติการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่
ก็ปิดกั้นพื้นที่เชื่อมต่อนี้
พยายามที่จะปิดจุดเชื่อมนี้มาตลอดนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเย็นวันแรกก็ทำให้มวลชนถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย
นี่สามารถเชื่อมต่อกันได้โดยสะดวกนะคะ
เมื่อวานนี้ซึ่งถือว่าเป็นวันที่สี่ค่ะ
ที่พระสงฆ์แล้วก็คณะศิษยานุสิต
บุกยึดพื้นที่ส่วนนี้คืน
และที่สำคัญไม่ได้ยึดคืนอย่างเดียว
เอาเต็นต์ออกมากางจนจุดตรงกลางนี้เลยนะคะ
มีการจัดเก้าอี้มีการนั่งสวดมนต์
ขัดขวางไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาในเส้นทางเชื่อมต่อนี้ได้อีก
ซึ่งก็ต้องวัดใจนะคะกับเจ้าหน้าที่ว่า
การจัดการของกำลังตำรวจภูทรภาคสองภาคเจ็ด
แล้วก็ที่มีเสริมเข้ามาอีกนะคะอีกห้ากองร้อย
อาจจะมีกำลังเข้ามาเสริมอีกในวันนี้หรือไม่
จะมีปฏิบัติการตัดกำลังหรือบุกเข้าตรวจค้นอย่างไร
ช่วงเวลาไหนณจุดนี้ค่ะ